คุณผู้ชมฮะต้องเอาช้างใหญ่แปะไว้หน่อย
นะฮะเพราะจริงชายหาดนี้ไม่ใช่ชายหาดโป๊ะชายหาดเปลือยนะ
หรือว่า อาบแดดได้แบบ ว่าถอดเสื้อผ้าเลย บ้านเราไม่มี เอ
ไม่ใช่นักท่องเที่ยวคนอื่นเขาตกอกตกใจ
คุณผู้ชมไปดูช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่
ต้องพยายามที่จะควบคุมตัวชาวต่างชาติคนนี้นะครับ
โปรลิสกำลังพยายามเจรจากับผู้ชายคนนี้นะคุณ
คุณอริยาคุณอริยาภาษาอังกฤษเก่งคุยกับเขาหน่อยสิ

จะบอกกับเขาว่ายังไงเนี่ย

ตกอกตกใจเพราะว่าชาวต่างชาติคนนี้
แก้ผ้าล่อนจ้อนหน้าตาเฉยเลยนะครับ
แก้ผ้าแบบนี้เดินมาจนถึงชายหาดพัทยาใต้
เดินยาวเลยคุณเดินยาวเลยนะ
คนไทยและชาวต่างชาติคนอื่นเขาตกอกตกใจนะฮะ

มาพยายามชี้แจงอธิบายก่อนว่าให้ยูใส่เสื้อผ้าซะนะครับ

ชายต่างชาติคนนี้ชาวต่างชาติคนนี้

สุดท้ายก็เลยต้องใช้กำลังกันนิดหน่อยในการล็อกตัว

แต่ตัวเขาใหญ่ด้วยเหมือนกันก็เลยล็อกไว้หลายคนหน่อยนะครับ
จากนั้นก็นี่ต้องจับใส่กางเกงก่อนนะฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวช้างใหญ่จะหลุดออกมาแบบนี้นะฮะ
ตรวจสอบเบื้องต้นพบเอกสารพาสปอร์ตนะฮะ
ก็ระบุสัญชาติเป็นชายชาวเยอรมันนะครับ

ตำรวจสอบถามสาเหตุที่ถอดเสื้อผ้าแก้ผ้าเดินชายหาดแบบนี้นะครับ
แต่ว่าผู้ชายคนนี้ยังพูดจาวกวนจับใจความไม่ได้นะครับ
แล้วก็มีอาการคล้ายเมาเหล้าอย่างหนักเลย
ก็เลยนำตัวสงบสติอารมณ์ที่ห้องขังก่อน
พร้อมแจ้งข้อกล่าวหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย

แล้วก็ถึงจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าบ้านเรามันอากาศร้อนขนาดนั้นหรือเปล่า

ทงสบายตัวดีแต่มันไม่ใช่ไงคุณนะ